นี้กันหน่อยค่ะแล้วก็ต้องฟังข่าวนี้ให้จบด้วยนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภรรยาเนี่ยบอกตำรวจว่า
ตื่นเช้ามาเนี่ยเจอสามีเป็นศพเสียชีวิตคือลักษณะเหมือนกับทุบที่หน้า
ทีนี้ต้องไปตรวจสอบกันว่าอ้าวสรุปคือใครคือคนทำ

คือตำรวจมีข้อสงสัยหลายอย่างนะครับ
บอกว่าศพที่พบคือศีรษะมีรูโบ

แต่ทำไมจุดที่พบศพถึงไม่มีเลือด
ไม่มีเลือดห่มผ้าแบบอย่างดีเลยค่ะ
คือสภาพศพตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปเจอ
แล้วท้ายที่สุดเรื่องนี้พอเฉลยออกมาก็ตกใจเหมือนกัน

ตำรวจสพนิคมสร้างตนเองก็ไปตรวจสอบ

อยู่ที่บ้านทุ่งใหญ่บางรกรรมพิศนุโลก
แล้วเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นคือลักษณะผู้ตายเนี่ย
หงายห่มพนวมอยู่ที่ห้องนอนชั้นล่าง

ชื่อว่านายขวัญล่าทัพทิมอายุสี่สิบห้าปี
แล้วพอเจ้าหน้าที่เขาชนะสูตรเจอบาดแผล
เป็นรูขนาดประมาณสี่เซนนะ
กว้างและยาวสี่เซนที่หนกแก้มข้างขวา
ส่วนอีกแผลนึงเนี่ยก็เป็นรูเหมือนกัน
เหมือนกับโดนอาวุธแบบเดียวกันเลยค่ะ
บริเวณด้านหลังศีรษะอีกหนึ่งรู
ซึ่งน่าจะเสียชีวิตมาประมาณหกชั่วโมงแล้วนะคะ
แล้วก็จากการตรวจสอบในห้องนอนของผู้ตายเนี่ย
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้เลย
ทั้งที่ปกติเนี่ยเสียชีวิตแบบนี้

แต่นี่ไม่มีเลยแม้กระทั่งผ้านวมอะค่ะ
นวมที่ห่มอยู่เนี่ยนะก็ไม่มีรอยเลือด
ไม่มีเลือดกระเซ็นไปเปลือผนังหรือที่พื้นอะไรเลย

คือนางยุภาขำเทศอายุห้าสิบสี่ปีเนี่ยนะคะ

ว่าที่อยู่ที่นี่อยู่กับสามีสองคนเลย
แต่งงานกับสามีได้สองปี
ทีนี้คืนวันที่เกิดเหตุคือวันจันทร์ที่ผ่านมา
สามีกลับมาจากไปรับจ้างขุดบ่อบาดานกับเพื่อนในหมู่บ้าน

จอดรถเสร็จถอดเสื้อเสร็จเดินเข้าห้องนอนนั่งอยู่หน้าทีวี
สามีก็ถามไงถามว่ามีอะไรกินบ้าง
ตัวนางยุภาเนี่ยก็เลยไปอุ่นกับข้าว
แล้วก็ต้มน้ำร้อนให้สามีได้อาบเพราะอากาศมันเย็นไงคะ
ทีนี้ตัวภรรยาบอกว่าจู่นะสามีตวาด
แล้วสามีก็ไล่ให้ภรรยาไปนอนที่อื่น

ก็ขึ้นไปนอนที่ชั้นสองของบ้านก็หลับไป

เอ๊ะเออทำไมบ้านเงียบเอาลงมา
เขย่าขาปลุกสามีให้ตื่น
ก็รู้สึกผิดปกติเพราะว่าสามีไม่ตื่นและไม่ตอบรับ

ทีนี้คุณยุภาก็เลยไปเรียกเพื่อนบ้านให้มาดู

ปกติสามีจะหึงหวง

ทีนี้ถามตำรวจก็ถามถึงปม
เกี่ยวกับคุณยุภาเนี่ยเคยมีสามีมาก่อนหน้านี้แล้ว
เกี่ยวไหมเกี่ยวกับเรื่องของการหึงหวงอะไรหรือเปล่า
ทีนี้ตัวคุณยุภาบอกว่าไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะ
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมตอนที่ตำรวจเค้นสอบภรรยา

แล้วก็คิดว่าคำให้การบางอย่างมันยังมีพิรุษอยู่
ก็เลยมีการเอาตัวไปสอบปากคำที่สพนิคมสร้างตนเองอีกครั้งหนึ่งด้วย

ผู้ใหญ่บ้านก็ให้ข้อมูลกับตำรวจเหมือนกันบอกว่า
เนี่ยตัวในขวัญล่าที่เป็นสามีเนี่ยนะ
เจอกันเนี่ยครั้งสุดท้ายก็เย็นวันจันทร์ที่ผ่านมานั่นแหละ
ตอนที่เอาแบ็คโฮลไปขุดบ่อบาดาน
ขวัญล่าเนี่ยปกติเขานิสัยดีไม่ได้มีเรื่องกับใครในหมู่บ้านหรอก
พอดื่มพอทำงานเสร็จก็ดื่มเหล้า

มารู้ทีหลังเหมือนกันว่าอ้าวขวัญล่าตายแล้วนะคะ
ทีนี้ตัดภาพกลับมาที่สพนิคมสร้างตนเอง
ตำรวจเนี่ยเค้นสอบนางยุภาภรรยาอย่างหนักเลย
คุณผู้ชมเชื่อไหมท้ายที่สุด
ตัวภรรยานางยุภาเนี่ยแหละสารภาพ
ว่าฉันนี่แหละคือคนฆ่าสามีเอง
แล้วบอกด้วยนะว่าที่ฆ่าเนี่ยเป็นเพราะความแค้น
เนื่องจากโดนสามีเนี่ยต่อว่าด่าทอเป็นประจำเลย
มาหาว่าเธอปันใจให้กับชายคนอื่น
นี่คือโดนมาตลอดสองปีที่แต่งงานกันเลย
ทะเลาะกันด้วยแล้วรอบล่าสุดเนี่ยทนไม่ได้
ตัวนางยุภารอจังหวะที่นายขวัญล่าเนี่ยเมา
แล้วก็หลับอยู่ในมุ้งเอามีดนะคะ
มีดปอกมะพร้าวที่อยู่หลังบ้านนะ
มาฟันที่หน้าจนเสียชีวิตเลย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวภรรยานะทำความสะอาด
ในพื้นที่เกิดเหตุเอามีดปอกมะพร้าวไปซ่อน

เอาผ้าห่มใหม่มาห่มให้สามี
นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมถึงไม่มีคราบเลือดในที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่ไปค้นไปตรวจสอบดู
ปรากฏว่าเจอมีดปอกมะพร้าวที่ใช้ในการสังหารสามีด้วย
นี่แหละนางยุภาก็เลยจำนวนต่อหลักฐานนะคะ
ทีนี้พอสารภาพเสร็จตำรวจนำตัวไปทำแผนเนี่ย
กลางดึกที่ผ่านมาเพราะตำรวจก็กลัวไงว่า
ญาติพี่น้องคนตายจะไม่พอใจจะมารุมประชาธรรม
โดนไปข้อหาเรื่องของฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
แล้วเมื่อเช้าเนี่ยนักข่าวของเราก็รายงานมาด้วย
ที่หน้าสพมีญาติเดินทางมา
มาให้กำลังใจผู้ต้องหาคือนางยุภานะ
เพราะญาติญาติเนี่ยคือเขาบอกเขาเห็นใจ
ที่ถูกด่าถูกสามีทำร้ายบ่อย
นำไปสู่การก่อเหตุฆ่าสามีในครั้งนี้นะคะ